คุณผู้ชมแต่เหตุการณ์ต่อไปนี่น่าเศร้าสลดจริงๆที่ลพบุรีครับค่ะ
ผู้หญิงท้องเจ็ดเดือน
ขี่มอเตอร์ไซค์จะข้ามฝ่ายน้ำล้นตรงนี้ฮะ
ปรากฏโดนกระแสน้ำพัดไป อุ้ย
ดับทั้งคุณแม่ดับทั้งลูกในคันเลยครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำหน่วยกู้ภัยพ่งไลท์สิบหกลำนาราย
ต้องไปนำร่างไร้วิญญาณของนางสาวน้ำฝนภัยสิทธิ์อายุ สามสิบสอง ปี

พาร่างขึ้นมาจากฝ่ายน้ำล้นสะพานดำเลียบทางรถไฟหมู่หนึ่ง
ตำบลลำนารายที่ลบบุรี
จมอยู่ใต้น้ำลึก สามถึงสี่ เมตรคุณผู้ชม
จุดนี้ห่างจากฝ่ายน้ำล้นห้าสิบเมตรครับ
ก็เจอพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิต
หลังจากมีการค้นหานานเป็นชั่วโมงเลยนะ
มีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยครับชื่อว่าคุณเรียม
คุณเรียมเล่าแบบนี้ว่าเธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยวิ่งไปดูไปเจอคุณน้ำฝนเนี่ยตกลงไปในน้ำ
ก็พยายามตะเกียกตะกายเอาตัวเอาตัวเองเนี่ยขึ้นจากน้ำ
พยายามขึ้นจากน้ำ คุณเรียมเนี่ยเอาท่อนไม้ยื่นให้จับนะ
แต่กระแสน้ำมันไหลแรงจริงครับ ทำให้คุณน้ำฝนที่จมอยู่ในน้ำเนี่ย
ลอยไปเลยลอยไปตามน้ำเลยครับแม้ว่าคุณเรียมจะวิ่งอ้อมไปแล้วนะ
อ้อมไปดักด้านหน้าจะนำไม้ให้จับอีกรอบหนึ่ง คว้าไม่ทันครับ
คุณน้ำฝนคว้าไม่ทันจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาอย่างน่าสลดเลย
คือตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฝนตกหนักจริงๆระดับน้ำสูงขึ้น สี่สิบถึงห้าสิบ เซนเลย
ที่ผ่านมานะ ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกเคยมีแล้ว
เคยมีคนขี่มอเตอร์ไซค์โดนกระแสน้ำพัดตกเป็นประจำเลย โอ้โห
แต่ก่อนหน้านี้เขาช่วยชีวิตกันได้ครับ แต่ครั้งนี้เป็นเหตุเศร้าสลดจริงๆฮะ ค่ะ
เดินออกมาถึงรอบบ้านได้ยินเสียงคนร้องบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยก็วิ่งลงมา
ลงมาก็เห็นแต่แขนคนอะโผล่น่ะก็เลยวิ่งขึ้นไปเอาไม้ที่บ้านลงมาให้เขาเกาะ
วันนี้เขาก็เกาะได้หน่อยเดียวอะ ก็ปล่อยไหม้เราไปแล้วเขาก็ลอยไป
แล้วเราก็วิ่งไปฟากนู้นมาจิไปทันเขาพอดีเขาก็
ช่วยไม่ทัน จ้ะจมน้ำไปต่อหน้าต่อตา
ไม่ใช่ว่าครั้งแรกนะคนตกประจำแต่ช่วยได้ทุกคน
แต่คนนี้ช่วยไม่ได้เขาอยู่คนเดียวร้องให้ช่วยอย่างนี้ก็ไม่มีใครก็อยู่
จ้ะความเสียใจไหมเสียใจ ไปถามผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดครับ
คุณมงคลที่ตำบลห้วยหินเนี่ยทำไมต้องไปถามท่าน
คืออย่างนี้ฮะ คุณน้ำฝนผู้เสียชีวิตเนี่ย
ท่านเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดด้วยนะ เธอท้องใกล้คลอดแล้วครับ
แล้วก่อนเกิดเหตุ คุณน้ำฝนขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับคุณแม่ที่โรงพยาบาลชัยบาดาล
ปกติเธอไม่ได้ใช้เส้นทางนี้นะปกติเธอจะใช้เส้นทางถนนสระบุรีหล่มศักดิ์
แต่เชื่อว่าตอนเกิดเหตุเธอน่าจะรีบก็เลยเลี่ยงไปใช้เส้นทางลัดแทน
แต่น่าเศร้าตรงที่โดนกระแสน้ำพัดก็เลยเสียชีวิตทั้งตัวเธอทั้งลูกในครรภ์เลยครับ
ไปที่ระยองครับคุณผู้ชมที่จังหวัดระยอง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยปลวกแดงสี่คนไปช่วยชีวิตคุณไพรวันอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นรอปภ คุณไพรวันเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจฝ่า
ฝายน้ำล้นของนิคมอุตสาหกรรมสยามอีสเทิร์นอินดัสเทรียลพาร์คสะพานสี่

ขี่ไปได้ไม่ถึงกลางฝ่ายครับไม่รู้น้ำมาจากไหนเขาไม่ทันตั้งตัวจริง
พัดทั้งเขาพัดทั้งรถไปติดคันปูนกลางฝ่ายแบบนั้นเลย
นี่ถ้าไม่มีคันปูนเนี่ยเขาเชื่อว่าคงจะถูกน้ำ
พัดตกลงไปแล้ว ถึงตายได้นะพี่เขาบอก อืม
นี่ขนาดรอดชีวิตมาได้พี่เขาบอกยังใจเต้นอยู่เลย
ตัวยังสั่นอยู่เลยคุณผู้ชมคุณขวัญฮะต้องเตือนจริงฮะ
เวลามีฝนตกแบบนี้อย่าไว้ใจจริงนะกระแสน้ำมันมาแป๊บเดียวแล้วมันพัดไปได้
ใช่คือบางคนเขามองว่ามันเป็นเส้นทางที่เขาใช้ประจำซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ไม่มีปัญหา

แต่พอจังหวะพอไปเนี่ยน้ำมันขึ้นมาเนี่ยมันไม่ทันจริงๆ
วันนี้ไม่รู้มอเตอร์ไซค์พี่ก็ยังสตาร์ทติดหรือเปล่านะ ใช่ค่ะ